สำหรับมาตรการในการล็อกดาวน์
พื้นที่กรุงเทพหานครและปริมณฑล
สำหรับการปิดสถานที่บางสถานที่ชั่วคราว ยี่สิบหก ประเภท
ก็คือตั้งแต่๒๒มีนาคมไปจนถึง๑๒เมษายน
และไม่ใช่แค่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จังหวัดก็เริ่มมีมาตรการในลักษณะแบบนี้ออกมา
อาจจะสถานที่ไม่เหมือนกันช่วงเวลาต่างกัน
แต่เดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่ามีพื้นที่ไหนยังไงบ้าง
แต่ต้องบอกว่ามาตรการนี้ไม่ใช่แค่การขอความร่วมมือ
นี่คือใช่สั่งให้ทำตามค่ะ
เป็นมาตรการที่เข้มข้นกว่าการขอความร่วมมือ
เพราะถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามถือว่ามีความผิดนะคะ
ตามพรบโรคติดต่อมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
มีโทษทางสังคมด้วยนะครับเพราะว่าคุณจะต้องถูกประนามจากสังคม
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามและให้ความร่วมมือ
ส่วนตัวเลขผู้ที่ติดโรคโควิด สิบเก้า ล่าสุดอยู่ที่หน้าจอ
เราจะขึ้นให้ดูต่อเนื่องตลอดทั้งรายการนะคะ
เพราะตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติมวันนี้ทะลุร้อยเป็นครั้งแรกนะ
เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะเขาก็ออกมาแถลงเป็นทางการชัดเจนนะคะว่า
วันนี้วันเดียวเนี่ยไทยเราพบตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดราย
ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะวันก่อนที่เราเจอหกสิบกว่าก็ว่าเยอะแล้ว
คราวนี้พุ่งขึ้นไปเกือบสองร้อยอะค่ะ
โดยในกลุ่มผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมานี้แบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยจำนวนก่อนหน้านี้ หกสิบห้า รายค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มสนามมวย ยี่สิบเอ็ด ราย กลุ่มสถานบันเทิง ห้า ราย
สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาก่อนหน้านี้แล้ว สามสิบเจ็ด ราย
แล้วก็กลุ่มที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนาในประเทศมาเลเซียสองรายนะคะ
สำหรับกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เลยค่ะมีทั้งหมดสิบห้ารายด้วยกัน
ส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
หรือว่าชาวต่างชาตินะคะมีทั้งหมดแปดรายด้วยกัน
ในจำนวนนี้มีหลายรายเลยที่มีประวัติเดินทางกลับจากเที่ยวผับที่ปลอยเป็ดกัมพูชาค่ะ
ก็ร่วมกับผู้ป่วยที่ยืนยันรายก่อนหน้านี้ก็มีที่เดินทางกลับมาจากปลอยเป็ดเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีกลุ่มผู้ทำงานหรืออาศัยในสถานที่แออัดต้องใกล้ชิดคนจำนวนมาก
หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอีกเจ็ดรายนะคะ
จากนี้ยังมีกลุ่มที่ยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยแล้ว
แต่ยังอยู่ระหว่างการรอผลสอบสวนโรค
ซึ่งยังระบุที่มาไม่ได้ค่ะ

อันนี้แหละที่น่ากลัวมากแล้วก็หลายฝ่ายเป็นกังวลอยู่
ส่วนผู้ป่วยที่อาการหนักตัวเลขยังคงเท่าเดิมนะคะคืออยู่ที่เจ็ดรายค่ะ
ทุกรายต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็มี

มีผู้ป่วยที่รักษาหายและกลับบ้านได้เพิ่มเติมหนึ่งรายนะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้ยอดสะสมรวมผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลห้าร้อยห้าสิบสามราย
รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว สี่สิบห้า ราย แล้วก็เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งศพค่ะ
ทีนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าตัวเลขที่น่าสนใจมันยังมีอีกหนึ่งตัวเลขนะคะ
ช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาผู้ป่วยในต่างจังหวัดเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
คุณผู้ชมลองดูจากกราฟที่เราแสดงเปรียบเทียบให้ดูหน้าจอนะคะ
มีนาคมค่ะเขาบอกว่าผู้ป่วยในต่างจังหวัดเนี่ยมีห้าสิบเก้าราย
แต่พอ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ ตอนนี้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมีผู้ป่วยในต่างจังหวัดเนี่ย สองร้อยสามสิบหก รายนะคะ
นายแพทย์ชิโนรสลีสวัสดิ์รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตบอกเลยว่า
สถานการณ์ของประเทศไทยในตอนนี้
ถ้าให้เปรียบเทียบแบบเห็นภาพเลยนะ
เหมือนกับญี่ปุ่นเดือนที่แล้วอะค่ะ
จำได้ไหมที่ตัวเลขเขาอยู่ก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้น

เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณเขมมาสอนบอกค่ะ
ไม่ได้แค่ขอความร่วมมือนะคะ
แต่ขอให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
ไม่ออกเดินทางไปต่างจังหวัด

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงร้อยละแปดสิบคนติดเชื้ออยู่ในกรุงเทพมหานคร
ถ้าเดินทางออกไปต่างจังหวัดกลับบ้านเกิดต่างนานา

เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการกระจายกลุ่มเสี่ยง
ขอความร่วมมือและขอให้ปฏิบัติตามนะคะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อ
เดินทางออกต่างจังหวัดไปแล้วไปมีอาการอยู่ที่ต่างจังหวัด
แล้วอาการเกิดรุนแรงเข้าขั้นวิกฤต
ก็เกรงว่าเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีต่าง

ค่ะดังนั้นณตอนนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าทั่วประเทศนะคะ

สำหรับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีความจำเป็น

สถานที่ที่อาจจะไม่เข้าใจ

ปิดยังไง ร้านอาหารยังไงจะต้องเทคเอาเวย์จะต้องซื้อกลับไปกินข้างนอกเท่านั้นเนี่ยเป็นร้านอาหารประเภทไหนยังไงบ้าง ได้ได้หรือไม่ได้ตรงไหนได้บ้าง
กรุงเทพมหานครเลยออกประกาศออกมาล่าสุดนะคะเป็นประกาศฉบับที่สาม
ซึ่งก็อธิบายรายละเอียดแจกแจงจะได้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะคะ
เรื่องปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเป็นการขยายรายละเอียดที่เพิ่มเติมมากขึ้นจากสองฉบับก่อนหน้านี้นะคะ
เหตุผลก็คือจะได้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันร่วมรับผิดชอบต่อสังคม
ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยระวังวิกฤตการแพร่ระบาด
หนึ่งค่ะเรื่องของร้านอาหาร หมายความรวมถึงร้านอาหารที่อยู่ในคูหา
รถเข็น แผงลอยขายอาหาร ร้านอาหารในโรงแรม
ทั้งหมดเหล่านี้นะคะให้เปิดเฉพาะจำหน่ายอาหารเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นเท่านั้น
ยกเว้นร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณสนามบิน
คือเหตุผลก็คือไม่อยากให้คนมาจากหลายที่มารวมตัวกันในร้านร้านเดียว
นั่งอยู่ใกล้ใกล้กันในพื้นที่เดียวกันค่ะซื้อแล้วกลับไปกินที่บ้านอืม
สองค่ะห้างสรรพสินค้าหมายความแบบนี้นะคะ
ร้านขายยาหรือสินค้าเบตเตอร์เล็ตที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ
เปิดเฉพาะขายเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นในพื้นที่ห้างสรรพสินค้านะคะ
ไม่รวมพื้นที่ตั้งของธนาคารค่ะนี่นะคะ
คือธนาคารเขาบอกว่าเขาขออนุญาตแจกแจงเป็นแต่ละห้าง
ไหนเปิดห้างไหนปิดสาขาไหนเปิดสาขาไหนปิด
เดี๋ยวรอครู่เดียวเราเล่าให้ฟังแต่ภาพรวมในส่วนของห้างสรรพสินค้าจะเป็นแบบนี้นะคะ
ร้านอาหารในห้างเปิดแต่ต้องซื้อกลับไปบริโภคที่อื่น
ธนาคารในห้างเปิดนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างเปิด
ร้านขายยาหรือขายสินค้าจำเป็นต่อการดำรงชีพในห้างยังเปิดอยู่นะคะ
มาดูบรรยากาศหน่อยค่ะในห้างสรรพสินค้านะคะคือเมื่อวานนี้พอเริ่มมีข่าว
คนก็ไปซื้อของกันเยอะ แห่กันไปซื้อของจนขอโทษนะคะที่เห็นต่อคิวกันเนี่ย
คือต่อกันมาตั้งแต่หน้าห้างรถยนต์ติดยาวเลยเยอะมากค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยค่ะบรรยากาศก็ต้องบอกว่าคนให้ความร่วมมือดีมากนะคะ
เขาก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิสำหรับคนไปใช้บริการ
ร้านอาหารภายในห้างสรรพสินค้าที่บอกว่าเขาเปิดได้แต่ต้องซื้อกลับไปกินที่อื่นกลับไปกินที่บ้านเนี่ยค่ะ
เขาเลยมีวิธีการแบบนี้เขาตั้งโต๊ะเลยใครอยากซื้ออะไรกลับไปกินที่บ้านมาสั่งที่โต๊ะ
รอตรงนั้นเดี๋ยวเขาจัดใส่กล่องมาให้ค่ะนี่ค่ะก็เป็นมาตรการใช่
แต่วันนี้เติมของแล้วนะคะ ไม่ขาดไม่ขาด ไม่ขาดแคลนนะ
อย่างที่เห็นนี้นะคะนี่คือภาพวันนี้นะอันนี้ทีมข่าวของเราไปถ่ายมานะคะ
ใช่ส่วนร้านอาหารตามสั่งร้านแผงลอยที่เพิ่งจะมีประกาศออกมานะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ร้านนะต้องใช้คำว่าบางร้านยังมีคนกินในร้านอยู่นะคะ
มีแม่ค้าขายอาหารตามสั่งแถวแถวมักกะสันเขตกรุงเทพในพื้นที่พญาไทเนี่ยค่ะ
เขาก็ขายอาหารตามสั่งมายี่สิบกว่าปี
เจอวิกฤตแบบนี้โอ้โหแม่ค้าบอกว่าไม่เคยเจอจริงนะ
ยอดขายตกลงเป็นแบบครึ่งต่อครึ่งอะค่ะ
ก็แน่นอนตามมาตรการที่ออกมาก็ต้องสั่งใส่กล่องกลับบ้านนะคะ
ก็ใส่กล่องกลับบ้านเขาใส่กล่องกลับบ้านกัน
เฉพาะวันนี้นะใส่กล่องกลับบ้านกันเยอะ
ส่วนมากจะไม่มีนั่งกินเลยแทบไม่มีเลย
ก็จะขายไปเรื่อยเนี่ยลูกคนเราต้องกินต้องใช้ใช่ไหม
แต่ละวันเด็กเล็กมันหลายคน พูดตรงตรงก็ส่งรายวันอีกอะไรอีก
ก็จะขายไปเรื่อยได้มั่งเสียมั่งถ้าไม่ขายเราก็ไม่มีกิน
มันได้น้อยก็ต้องขายอย่างนั้นมันไม่มีกินเลยอะ
เนี่ยค่ะก็เป็นเสียงสะท้อนจากพ่อค้าแม่ค้า
คือแทบไม่มีกินเลยอะต้องบอกแบบนี้อะ
ด้วยความที่หลายคนประกอบอาชีพหาเช้ากินข้าม
ใช่แล้วรายได้เป็นรายวันไงคุณรัชพร
นี่เช้าก็ไม่ได้กินค่ำก็ไม่ได้กินนะคะ
ค่ะรัฐบาลบอกเดี๋ยวรอวันอังคารเลยค่ะ
เข้าสู่ที่ประชุมคอรมอแต่วันอังคารก็อุ้ย

คุณผู้ชมถ้าจำได้เมื่อวานนี้หลังจากที่มีประกาศออกมาช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพออกมาบอกว่าจะปิดห้างสรรพสินค้า
ก็อย่างที่รายงานกันไปว่าคนไปต่อคิวซื้อของกันเยอะไปหมดเลย

ทีมข่าวเราก็รีบลงพื้นที่เลยนะคะเมื่อวานที่ได้ภาพมาให้ดูว่าคนต่อคิวเยอะมาก
อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือภาพที่ทีมข่าวเราลงไปเมื่อวาน
เป็นห้างสรรพสินค้าย่านประชาชื่น
เมื่อวานคนแน่นมากแต่ละคนเนี่ยมีกันคนละสองสามรถเข็นนะคะ
วันนี้เราส่งทีมข่าวกลับไปที่เดิมอีกทีนะคะ
ไปดูเปรียบเทียบสิว่าหลังจากเมื่อวานช็อปกันจนแทบจะหมดเชลฟ์แล้ว
วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม
ไปดูเลยค่ะเขาบอกว่าประชาชนก็ยังคงคึกคักอยู่
นี่คือภาพวันนี้ไม่ค่อยต่างจากเมื่อวานเท่าไหร่นะคะ
แต่ของยังพอมีให้ซื้อ ของยังมีอย่างที่บอกว่าบางทีเห็นเชลฟ์โลกเนี่ย
เพราะว่าทุกคนไปซื้อพร้อมกัน
พนักงานเขาเอาของจากในสต๊อกมาเติมไม่ทัน
แต่ว่าของยังไม่ได้ขาดแคลนค่ะ
ก็เลยยังคงมีสถานะทุกคนก็ยังออกมาซื้อของกันอย่างคึกคักอยู่นะคะ
แต่ ก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนก็เริ่มจะลดความกังวลไปได้บ้าง

ทีนี้เขาบอกว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมีลดลงบ้างนิดหน่อยค่ะ
ก็ถือเป็นภาพสะท้อนนะคะว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไป
หลายคนพอได้ฟังคำแถลงอย่างเป็นทางการชัดเจนขึ้นเรื่อย

เราในฐานะภาคประชาชนต้องทำอะไรกันบ้าง
ก็น่าจะทำให้ประชาชนอุ่นใจขึ้นได้นิดนึงนะคะ
ก็ยังคงมีสินค้าให้ออกไปจับจ่ายซื้อของกันได้ค่ะ
ยังไม่ต้องรีบเหมือนกับว่ากักตุนจนมันเยอะล้นเป็นโกดังอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาค่ะว่าก็อยากจะซื้อของมาเก็บไว้เหมือนกันนะคะ

จริงหลายคนอะบอกว่ามีคนทำมีมออกมาบอกว่าเอ้าไม่ออกไปซื้อของเหรอ

ถึงจะขำแต่จริงมันคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็หลายคนเขาบอกกำลังจะตายกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะแต่ทีนี้มาดูก่อนค่ะว่าธนาคารเขาจะเปิดให้บริการกันตรงไหนยังไงบ้างตรงไหนปิดบ้างนะคะ คุณผู้ชมถามมาเยอะ

สำหรับธนาคารต่างก็ออกประกาศกันมาแล้วนะคะ
สำหรับการให้บริการของธนาคารที่อยู่ภายในห้างสรรพสินค้า

ประกาศปิดสาขาทำการในห้างสรรพสินค้าในพื้นที่กรุงเทพ
และปริมณฑลตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสอง เมษายน สองพัน

ห้างสรรพสินค้า ยังให้บริการปกติค่ะ
ช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชันต่างบนมือถือ
ยังสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้นะคะ
นี่คือประกาศของธนาคารนะคะ

ธนาคารไทยพาณิชย์ยังเปิดให้บริการสาขาในห้างสรรพสินค้าอยู่ค่ะ
แต่จะมีการพิจารณาปิดบางสาขาตามความเหมาะสมของพื้นที่
ผู้ใช้บริการสามารถติดตามประกาศ
และการให้บริการของธนาคาร
ตามมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ทางเว็บไซต์
แอปพลิเคชันของธนาคารนะคะ
ส่วนใครจะไปใช้บริการที่สาขาต่าง
สมาคมธนาคารไทยก็บอกแบบนี้เลยว่า
ก็ต้องเน้นย้ำธนาคารที่ยังเปิดให้บริการอยู่เนี่ยค่ะ
ต้องดำเนินการตามมาตรฐานด้านสุขอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
เช่นการทำความสะอาดในพื้นที่สาขาต่าง
การจัดพื้นที่ให้ลูกค้ายืนลูกค้านั่งต้องเว้นระยะห่าง สองเมตรอย่าง ค่ะ
คือต้องจัดให้ตามมาตรการที่เข้มข้น
ถ้าเปิดอยู่ก็ต้องมีมาตรการในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ทำเอาคนที่อยู่อุดรธานีแทบกรี๊ด
เขาบอกตอนนี้อุดรธานีปวดมาก
เพราะว่ามีตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
หนีคำสั่งกักตัวไม่ยอมกักตัวอยู่ที่กรุงเทพ
แต่เดินทางกลับบ้านที่อุดรธานีแล้วไปหลายที่มาก
ไปกินดื่มไปร่องแพร่กับเพื่อนไปกินข้าวตามร้านต่าง
โอ้โหจนทำให้หลายคนเขากลายเป็นคนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะ

เรื่องนี้เดี๋ยวไล่ให้ฟังเลยนะคะว่าตกลงแล้ว

ไปที่ไหนวันไหนอย่างไรบ้างนะคะ
พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ยืนยันผลจากห้องปฏิบัติการ
แล้วเป็นตำรวจยศสิบตำรวจเอกสังกัดงานสายตรวจสามกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจนายนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเฝ้าระวังโรค สิบสี่ วันในที่พักก็คือต้องกักตัวเองอะ
เพราะว่าเขาเนี่ยไปใกล้ชิดกับกลุ่มข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในสนามมวยราชดำเนิน
แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่ยอมกักตัวเองอยู่ที่บ้านแต่เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านที่บ้านโศกแก
ตำบลเมืองเพียอำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปหลายที่มากจนกระทั่งสุดท้ายมีอาการป่วย
ไปหาหมอครั้งแรกไม่ยอมบอกด้วยนะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ไปหาหมอครั้งที่สองก็ยังไม่ยอมบอกอีกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
จนกระทั่งไปหาหมอครั้งที่สามค่ะถึงยอมบอกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
แล้วผลตรวจออกมาก็ติดโควิดสิบเก้าจริงด้วย
ไทม์ไลน์ของสิบตำรวจเอกนายนี้ให้ฟังกันหน่อยนะคะ
ตำรวจเอกนายนี้พอออกเวรเสร็จแล้วเนี่ย
เขาเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครในวันศุกร์ที่สิบสามมีนาคมสามทุ่มครึ่ง
โดยสารนครชัยแอร์เป็นรถโดยสารนะคะเดินทางกลับบ้านที่อุดรธานี
ถึงบ้านพักบ้านโสแกวันที่สิบสี่มีนาคมตอนตีห้าค่ะ
ไปถึงปุ๊บอะไปสนามซ้อมไก่ของหมู่บ้านเลย จริงอันนี้ก็เป็นจุดที่เขาประกาศห้ามด้วยนะ
ไปสนามซ้อมไก่ก็มีชาวบ้านอยู่ด้วยกันเนี่ยหกคน ตกเย็นวันที่สิบสี่รู้สึกไม่สบายแล้วนะคะ
ก็เลยไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลกุจจับ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดค่ะ
ก็ฉีดยาแล้วก็จ่ายยาให้เขากลับบ้านไปเพราะว่าสิบตำรวจเอกนายนี้ไม่ได้บอกกับคุณหมอเลยว่า
เขาคือกลุ่มเสี่ยงที่ต้องถูกกักตัว จากนั้นวันถัดมาอาทิตย์ที่สิบห้ามีนาคม
ป่วยแล้วนะยังไม่หยุดนะคะ ค่ะ ไปเที่ยวล่องแพกับกลุ่มเพื่อนสิบหกคนนะคะ
ที่น้ำผ่านอำเภอสร้างคอม หลังจากนั้นวันจันทร์ที่สิบหกมีนาคม
เป็นวันที่จะต้องเดินทางกลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่กรุงเทพ
ยังไม่หายป่วยเลยก็เลยไปหาหมออีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นครั้งที่สองไปโรงพยาบาลเดิมเลยโรงพยาบาลกุจจับ
หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เพราะว่าอาการเนี่ยมีมาตั้งแต่สิบสี่แล้ว
แล้วยังไม่หายใช่ไหมคะหมอก็ให้น้ำเกลือจ่ายยา
แล้วก็ออกใบรับรองแพทย์ให้พักรักษาตัวห้าวัน
ครั้งที่สองเจ้าตัวก็ยังไม่ยอมบอกคุณหมอว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ
แต่โทรมาขออนุญาตลาป่วยไปยังสารวัตรสายงานตรวจสาม
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน จนกระทั่ง สิบเจ็ด มีนาคมผ่านไป
สิบแปดมีนาคมผ่านไปอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
เพราะว่ายังไม่หายป่วยสักที พอพฤหัสบดีสิบเก้ามีนาคมค่ะ
ปรากฏว่ามีข้าราชการตำรวจงานสายตรวจสามติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
ซึ่งจำได้ว่าก่อนที่เขาจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะเขาเคยทำงานร่วมกับคนนี้
ก็เลยเริ่มรู้สึกตกใจกับตัวเองแล้วว่าเอ๊ะ
คนนี้เพิ่งทำงานด้วยกันไปแล้วคือส่งไลน์กันมาตามกลุ่มทำงานนะคะ
ว่าคนนี้ติดโควิดสิบเก้าเริ่มไม่แน่ใจตัวเอง
ไปโรงพยาบาลกุจจับเป็นครั้งที่สามค่ะสุดท้ายให้ข้อมูลกับคุณหมอว่า
เคยมีความใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อหมอก็เลยกักตัวเลยนะคะ
โดยทันทีแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลอุดรธานีเพื่อรอผลตรวจ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ผลตรวจออกมาพบว่าสิบตำรวจเอกนายนี้
ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งในรายงานเนี่ยบอกว่าหลังกลับมาจากบ้าน
เจ้าตัวมีประวัติกินดื่มหลายพื้นที่เลยค่ะ พอมีข่าวแบบนี้ออกมานะคะ
ช่วงบ่ายนายนิรัติพงศิษฐิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ก็เรียกประชุมด่วนทุกหน่วยงานในพื้นที่เลยต้องหามาตรการในการป้องกันแล้ว
เพราะว่าตอนนี้จังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สาม รายแล้วค่ะ
ซึ่งก็เชื่อมโยงกับผู้ติดเชื้อรายล่าสุดวันนี้ด้วย ในการประชุมนี้นะคะ
นายนิรัติบอกว่าที่ประชุมมีมติล็อกดาวน์เลย
คือให้ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติปิดห้างสรรพสินค้า
ยกเว้นส่วนซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายอาหารอนุญาตให้เปิดได้
แต่ต้องซื้อกลับไปกินบ้านสนามกีฬาทุกชนิดให้ปิดหมด
สถานบันเทิงเวทีมวยร้านนวดสนามไก่ชนให้ปิดทุกอย่าง
และให้ประชาชนงดแล้วก็ลดการเดินทางที่ไม่จำเป็นค่ะ
รวมถึงการตรวจคัดกรองผู้โดยสารทางรถทัวร์โดยสารจากกรุงเทพและต่างจังหวัดเข้าอุดรธานี
ก็ตรวจเข้มด้วยนะคะ นายแพทย์ประพลเครือเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุดจับ
จังหวัดอุดรธานีบอกว่า ผู้ป่วยคนนี้มารักษาที่โรงพยาบาลจริง
มาสามครั้งซึ่งครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ย
ตรวจรักษาแล้วให้ยากลับบ้านไปแล้วสอบสวนโรคตามขั้นตอนแล้ว
แต่ผู้ป่วยไม่ได้แจ้งว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วคุณหมอเป็นคนพูดนะคะว่า
ผู้ป่วยไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าที่ควรค่ะ
กระทั่งครั้งที่สามเนี่ยพอเห็นว่าเพื่อนตำรวจตัวเองป่วย
ถึงยอมให้ข้อมูลกับทีมแพทย์ลองฟังเสียงผู้อำนวยการโรงพยาบาลกุจจับหน่อยนะคะ
เรื่องสนามมวยทั้งเรื่องผับเราก็ตั้ง
ในสองครั้งเนี่ย เราคนไข้ก็ไม่ได้ให้ความ
ให้เราเลยนะครับจนครั้งที่สามจึงได้
ถึงจะนำเรียน
เคสเนี้ยเพื่อนร่วมงานติดเชื้อ จากสนามมวยนะครับแล้วก็ ก็

ให้เราเราถึงได้ ส่งตรวจตามขั้นตอนครับ เขาบอกไหมครับว่าเขาเนี่ยทำงานที่กรุงเทพหรือว่ามีประวัติเป็นตำรวจเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไหมฮะ ในขั้นต้นไม่ไม่ทราบครับ อาจจะแจ้งเป็นชื่อนายเฉยๆครับมาทราบตอนหลัง
อำนวยการโรงพยาบาลกุจจับเขาก็บอกเลยว่าก็ตอนแรกครั้งที่สองครั้งแรกเขาไม่ได้บอกคุณหมอก็ไม่ทราบ
ค่ะคือจริงแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างนะว่าคนคนนึงเนี่ยถ้าคุณติดเชื้อนะคุณแพร่ไปได้เยอะมาก
การที่ คุณเดิน ทางไปแต่ละในสถานที่ ใช่ ค่ะ
ถ้าหากว่าตำรวจนายนี้ใกล้ชิดกับคนที่สนามมวย
หรือไปปฏิบัติงานในสนามมวยจริงนะ
คือคุณต้องรู้ว่าคุณคือคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
มีคนติดเชื้อก่อนหน้านี้คุณต้องดูข่าวสิ

คุณต้องดูข่าวเพราะเขาก็บอกอยู่ตลอดว่า

สถานบันเทิง สนามมวยติดตั้งกี่คนถ้าคุณใกล้ชิดสนามมวย ใช่ค่ะ

ต้องระวังตัวเองแล้วแล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอ
ที่เราขึ้นตัวเลขให้ดูเนี่ยบวกกันไปเลยนะคะ

นี่คือความเสี่ยงที่เกิดจากบุคคลเพียงหนึ่งคนนะ
ว่าอาจจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าได้
ซึ่งผู้อำนวยการก็เลยบอกว่าต้องแบ่งบุคคลที่
ข้องเกี่ยวแล้วก็ใกล้ชิดกับสิบตำรวจเอกนายนี้สามกลุ่ม

คือครอบครัวเพื่อนที่ไปเที่ยวแพร่ด้วยกัน
แล้วก็คนในสนามชนไก่แล้วก็วงเล่า
ตอนนี้ถูกกักตัวทั้งหมดแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ
โดยการดำเนินคดีกับนายตำรวจที่ปกปิดข้อมูลความเสี่ยงเนี่ย
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
เรื่องนี้มีข้อกฎหมายในการเอาผิดอยู่แล้ว
แต่ก็ต้องให้ต้นสังกัดของตำรวจนายนี้ตรวจสอบด้วย
ทีนี้มันก็มีข่าวออกมาอีกว่าจริงแล้วสิบตำรวจเอกนายนี้เขาไม่ได้หนีการกักตัวนะ
เป็นคำชี้แจงจากพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยบอกว่า
ข้าราชการตำรวจนายเนี้ยสิบตำรวจเอกคนนี้เนี่ย
ไม่ได้อยู่ในชุดปฏิบัติสนามมวยลุมพินี
แล้วก็ไม่ได้ถูกกักตัวในวันที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วย
เพราะวันนั้นยังไม่มีรายงานของหน่วย
มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้ก็เลยเหมือนกับไม่รู้
เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันก็ไม่ได้ติดก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคือกลุ่มเสี่ยง
เท่ากับว่าเขาไม่ได้หนีการกักตัวเดินทางกลับภูมิลำเนาตามที่เป็นข่าวค่ะ
แต่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ยังคงออกมากำชับนะคะว่าตำรวจทุกนายต้องปฏิบัติตามคำสั่ง
และมาตรการที่เกี่ยวข้องในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ถ้าใครฝ่าฝืนผู้บังคับบัญชาในหน่วยที่เกี่ยวข้อง
ต้องลงโทษทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดนะคะ
นะคะก็ ต้องช่วยกันต้องขอความร่วมมือทุกคนทุกภาคส่วนจริง
คือเราทุกคนต้องตรวจสอบตัวเองมีสติทุกครั้งเวลาไปไหนเจอใคร
พยายามลองนึกเชื่อมโยงให้ดีว่าได้ไปมาหรือเปล่าในช่วงตั้งแต่ต้นเดือน
เอาจริงนะตรวจสอบตัวเองกันตั้งแต่ต้นเดือนไปเลย
ใช่ค่ะคืออย่างกรณีตำรวจนายนี้ไปโรงพยาบาลสองครั้งไม่เจอโควิดสิบเก้า
แต่คุณป่วยไงคุณเริ่มมีอาการป่วยมีอาการเป็นไข้
เริ่มป่วยเริ่มเป็นไข้กักตัวเองได้เลยค่ะ ไม่ต้อง ออกไปเที่ยวไม่ต้องออกไปไหนนะคะ ใช่ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมคะมาที่ชนบุรีหน่อยค่ะคือชนบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัด
ที่เขามีมาตรการในการล็อกดาวน์ปิดสถานบันเทิงผับร้านอาหารโรงภาพยนตร์
สถานเสริมความงามสนามมวยฟิตเนส สิบแปด มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ค่ะ
แต่พอปิดที่เที่ยว ปิดสถานบันเทิง ภาพที่เห็น มันเป็นแบบ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพนะลองดูค่ะ เนี่ยค่ะ
เขาไม่ไปสถานบันเทิง แต่เขาไปนั่งอยู่ริมทาง ไม่ไปก็ได้
แล้วสภาพไม่ต่างกันเลย แล้วอยู่ใกล้กันรวมตัวกันจำนวนมากมากแบบนี้ค่ะ
นั่งชิดดื่มกินพูดคุยบางเขาบอกว่าบางกลุ่มเนี่ยนั่งอยู่กันสิบกว่าคนนะคะ
แล้วก็มีหน้ากากอนามัยบ้างไม่มีบ้างแล้วไม่รู้ว่าการนั่งดื่มนั่งกินกันเนี่ย
ถูกสุขอนามัยขนาดไหนแล้วนั่งใกล้กันแบบนี้ก็อันตรายน่ากลัวแล้ว
เราเป็นห่วงนะอันนี้ที่เรานำเสนอคือเราเป็นห่วง
อย่างที่บอกว่ามาตรการมันออกมาแล้วว่า หนึ่ง อยู่บ้านเถอะ
คือถ้าคุณจะอยู่ในที่ที่มีคนอย่างน้อยเนี่ยเราห่างกันสักเมตรครึ่ง
ใช่ใช่นี่นะคะภาพเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก็จะเห็นวัยรุ่นนะคะนั่งกับพื้นนะคะนั่งปูเสือ
มากกว่าสิบคนก็มี สามถึงห้า คนก็มี แล้วภาพนี้ก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะคะ
คนเป็นห่วงค่ะคือไม่ได้จะแบบโอ้มาด่าวัยรุ่นมาด่าเด็กอะไรอย่างนี้นะ
คือเป็นห่วงค่ะเพราะคุณมานั่งแบบนี้มันก็อันตราย
มันเหมือนกับเป็นการโอ้โหยิ่งแพร่เชื้ออะไรกันไปใหญ่นะคะ
ล่าสุดนายนรงชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขก็เลยโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแบบนี้นะคะ
ผมในฐานะผู้บริหารต้องขออภัยที่ทำให้ทุกท่านที่ทราบข่าวหรือผ่านไปเห็นต้องเป็นกังวล
แต่ขอชี้แจงตามอำนาจหน้าที่หากแต่อำนาจหน้าที่ของผมมีจำกัด
และไม่ได้โยนความรับผิดชอบไปยังหน่วยงานอื่น
ผมโทรศัพท์หาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จังหวัดได้เรียกประชุมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ใช่เฉพาะบางแสน
แต่ทั่วทั้งจังหวัดชนบุรีที่มีสาธารณะที่มีพื้นที่สาธารณะมีคนชุมนุมกันเยอะ
เทศบาลจะประกาศพร้อมมีป้ายแจ้งห้ามขอความร่วมมือ
ยกเลิกการรวมตัวกันชายหาดสาธารณะตลอดแนว
แจ้งผู้ประกอบการเลิกประกอบกิจการตามกำหนดเวลาอย่างเคร่งครัด
มาตรการป้องกันควบคุมโรคในเรื่องของการทำความสะอาดสถานที่
ภาชนะใส่อาหารก็จะมีเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
มีรถสายตรวจออกตรวจตลอดเวลา
ถ้าจำเป็นก็จะมีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อดำเนินการปิดถนนบางช่วงบางตอนต่อไป
ขออนุญาตทำความเข้าใจว่าอำนาจในการปิดหาด
หรือพื้นที่สาธารณะเป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทย
โดยจังหวัดจะเป็นผู้ออกกฎและทำประกาศ
ท้องถิ่นเป็นผู้รับคำสั่ง
สถานที่สาธารณะ และการปิดหาดที่ได้ผล
ต้องมีการปิดการจราจรทุกเส้นทางด้วย
การคัดกรองก็ต้องมีซึ่งจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย
นี่นะคะนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์บอกว่า
ขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยกันลดความเสี่ยง
รับผิดชอบต่อสังคมเป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วน
ภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือริมหาดซึ่ง
แน่นอนเป็นพื้นที่สาธารณะ คือเขาไม่ได้ติดป้ายห้ามนั่งริมหาด ค่ะ
มุมหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็นั่งได้ไงก็ไม่ได้ติดป้ายประกาศห้ามนั่งริมหาดไง
พื้นที่สาธารณะเขาก็เลยไปนั่งกันแบบเนี้ยคือคือยังไงดี
เออมันสวนทางกับมาตรการที่ออกมาไง ถูกถูก
คนขายของแม่ค้าหาดบางแสนเขาบอกแบบนี้นะคะคือถ้าถึงขั้นปิดหาดบางแสนจริงโอ้โห
มุมของแม่ค้านะเขาบอกเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ อืม
กลางคืนเนี่ยเขาจะกินกันประจำใช่ไหมครับ ค่ะแล้วมันเพิ่งมีคนอาทิตย์อาทิตย์
เมื่อวานเองวันก่อนก่อนก็ไม่มีคน อ๋อไม่มีคนใช่ไหม วันก่อนก่อนไม่มีเออ
เมื่อวานมันมี เนื่องจากเป็นวันเสาร์ ใช่เนื่องจากเป็นวันเสาร์อย่างผับก็ปิดไง อ๋อ
เลยไม่มีสถานที่เที่ยว ไม่มีสถานที่เที่ยวก็เลยมานั่งเล่นกิน
ใช่มันเคยตอนที่เป็นแรกแรกไม่มีคนเลยที่หาดวอยไม่มีเพิ่งมีเมื่อวาน
พอมีเมื่อวานก็เป็นประเด็นเลย การที่เขาโพสต์เนี่ยมันความรู้สึกของเราเป็นแม่ค้า
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ก็เสียหายกลัวกลัวสั่งปิด
ส่วนหาดวรรณภาช่วงค่ำที่ผ่านมา นี่ค่ะบรรยากาศก็ยังมีคนนั่งกินอาหารริมหาดนะคะ
แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะตามภาพที่เห็นก็จำนวนนึงอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ายิ่งดึกจะยิ่งแบบเยอะขนาดไหนคือเราเป็นห่วงนะคะ
ที่เรานำเสนอข่าวแบบนี้อยากจะให้ทุกคนต้องต้องระวังตัวจริงอะค่ะ
แย่เลยครับผม ผู้คนไม่ค่อยมีเลย ยังไม่รู้เลยครับผมได้ยินข่าวมาเหมือนกันเลยเนี่ย แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะปิดเมื่อไหร่ ต้องรอคำสั่งจากทางนู้นนะทางผู้ใหญ่เขาเนี่ย เหรอ เขาสั่งให้ปิดหาดไหม อ๋อ แล้วตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมามานั่งกัน ไม่มีนะ แล้วไม่กลัวโรคโควิดเหรอ น้อยมากเลยครับผม ครับผม ก็กลัวเหมือนกันครับผม แต่เราก็ป้องกันอย่างเงี้ย ย้ำอีกทีนะคะสำหรับจังหวัดชลบุรีมีประกาศสั่งปิดสถานบันเทิง
ผับร้านอาหารโรงภาพยนตร์สถานเสริมความงามสนามมวยฟิตเนส
ตั้งแต่สิบแปดมีนาคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แต่ชายหาดเขาก็อ้างว่าเป็นพื้นที่สาธารณะยังไม่ได้มีคำสั่งปิดออกมาอย่างเป็นทางการ
ค่ะไม่มีสถานบันเทิงไปนั่งก็เลยไปนั่งกันแบบนี้
อย่าให้ต้องเหมือนออสเตรเลียนะคะเพราะว่าออสเตรเลียประกาศปิดหาดไปแล้วเหมือนกัน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด คืออย่าให้ถึงขั้นต้องออกประกาศเลยเอาเป็นว่าเราทุกคนให้ความร่วมมือดีกว่านะคะคือไม่ต้องออกไปเจอคนช่วงเนี้ย ห่างกันสัก พักก่อนจะเพื่อนสนิทจะแฟนจะอะไรก็ตามคือห่างกันก่อนเพื่อที่เราจะได้ นะคะใช่ ใช่
คุมสถานการณ์ให้มันดีขึ้น นะคะ เอามาดูฝั่งของคนบันเทิงกันหน่อยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนเหมือนกันที่ถูกจับตามอง จริงจริง ค่ะ
เพราะว่าคือพอมันมีการร่วมงานกันอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็มีการติดโรคแพร่กระจายกันไปเป็นวงกว้างนะคะ
อย่างรายล่าสุดที่ออกมาก็คือน้องแพรวารักติดไซเรนนะคะแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
ตอนนี้น้องมีการออกมาไลฟ์นะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวเนี่ยค่ะ
บอกว่าน้องเข้ารับการรักษาเนี่ยเป็นวันที่สามแล้วน้องมีกำลังใจดีมาก
ทีนี้ที่น้องต้องออกมาไลฟ์เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น
คือมีคนที่เข้าไปคอมเมนต์นะคะต่อว่าคุณหมอและพยาบาลที่เป็นคนตรวจโรคให้น้อง
ทำไมถึงไม่สั่งให้น้องกักตัวกักโรคหลังจากที่ตรวจโควิดแล้วก็ระหว่างที่รอผล
คนก็ไปถล่มด่าคุณหมอพยาบาลกันเยอะน้องก็เลยอยากที่จะออกมาชี้แจง
แล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยหยุดว่าคุณหมอกับพยาบาลนะคะ
น้องบอกว่าวันนี้รักษาตัวเป็นวันที่สามแล้วกำลังใจดีค่ะมีเรื่องที่อยากจะพูดก็คือ
ไม่อยากให้ทุกคนไปว่าทางโรงพยาบาลที่ไม่ได้สั่งกักตัวตั้งแต่วันที่ไปตรวจ
ซึ่งก็คือสิบหกมีนาคมนะคะน้องพูดบอกว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยมันคือโรคใหม่นะ
เราทุกคนก็เพิ่งจะรู้จักพร้อมกันทั่วโลกอะ เพราะฉะนั้นคุณหมอเอ่ยพยาบาลเอ่ย ค่ะ
เขาก็ทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้โรคนี้ไปพร้อมพร้อมกันค่ะแทนที่เราจะมาต่อว่ากันอะ
อยากที่จะให้กำลังใจกันมากกว่าเพราะว่าอย่างเคสของเธอเองเนี่ย
แทบจะไม่มีอาการอะไรเลยไงมันก็เป็นการยากต่อการตรวจสำหรับคุณหมอแล้วก็พยาบาลเหมือนกัน
ใช่เธอวัดอุณหภูมิความร้อนแค่สามสิบเจ็ดเองนะ
ซึ่งจริงแล้วถ้าเข้าข่ายคือมันต้องสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุด ห้า คือของเธอแทบไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ใช่ ใช่
เธอก็เลยบอกว่ามาให้กำลังใจคุณหมอกับพยาบาลกันดีกว่าเพราะตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานเพื่อพวกเราหนักมาก
รวมถึงน้องฝากขอโทษสถานที่ต่างที่น้องต้องเอ่ยชื่อ
แล้วก็ไล่เรียงในไทม์ไลน์ที่น้องไปมาตั้งแต่หนึ่งมีนาคมด้วยนะคะ
น้องบอกว่าเป็นความจำเป็นจริงที่ต้องเอ่ยชื่อสถานที่ต่างขอโทษด้วย
ถ้ามีอะไรที่ให้เธอช่วยได้เนี่ยก็ให้บอกมา

วันที่แพรไปตรวจอะ
คุณหมอและทางโรงพยาบาลก็ได้ตรวจและประเมิน
ตามแนวทางที่กำหนดมา ณ ตอนนั้นอย่างถี่ถ้วนแล้ว
อย่างเคสแพรเองอะแพรก็ว่าเป็นข้อมูลใหม่มากๆ
ที่แกไม่ได้แสดงอาการอะไรแบบเยอะขนาดนั้น
ไม่อยากให้ไปว่าทางโรงพยาบาลหรือคุณหมอเลย
เขาคือคนที่กำลังทำงานเพื่อพวกเราอะค่ะ นะคะ
แพรขอโทษอีกครั้งที่แพรจำเป็นต้อง เอ่ยชื่อร้านออกมานะคะ
วันนี้ยังกำลังใจดีอยู่ค่ะ ยังโอเคอยู่ยัง สดใสสู้โควิดได้อยู่ค่ะ
ก็น้องก็ยังคงมีกำลังใจดีกันนะคะ
แล้วก็มีเหล่าดาราที่ร่วมงานกับน้องที่ก็พอรู้ผลปุ๊บทุกคนเริ่มกักตัวเอง
คนแรกที่มีความเคลื่อนไหวนะคะมีนักแสดงหนุ่มนนกุลค่ะ
ไปร่วมถ่ายรายการกับน้องแพรวาในวันที่ สิบสอง มีนาคม
หนุ่มนนกุลเนี่ยก็กักตัวเองแล้วก็ไปตรวจแล้ว
ล่าสุดน้องโพสต์ผลตรวจนะคะลงในอินสตาแกรมของตัวเอง
แต่น้องก็บอกนะคะว่าถึงแม้ว่าผลตรวจจะออกมาว่าไม่พบเชื้อ
แต่ก็จะกักตัวเองอีก สิบสี่ วันเพื่อรอดูอาการเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจที่สุดค่ะ
ส่วนทางด้านของคุณแมททิวแล้วก็คุณลิเดียนะคะ
หลังจากที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลมาสัปดาห์กว่าแล้วค่ะ
นี่ช่วงบ่ายคุณแมททิวโพสต์ภาพนี้ออกมาเป็นภาพเก่านะ
ที่ถ่ายกับคุณลิเดียนะคะก็เขียนบรรยายข้อความบอกว่า
ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมา
ตอนนี้ทั้งเขาแล้วก็ลิเดียไม่มีไข้แล้ว
แต่ยังคงต้องกินยาแล้วก็ดูอาการไปเรื่อย
อยากขอความร่วมมือทุกคนให้เก็บตัวอยู่ที่บ้าน
อย่าออกไปในที่ที่คนเยอะเพราะตอนนี้ทีมแพทย์และพยาบาลกำลังทำงานหนักมากๆ
อาการช่วงแรกของเดียที่เข้าโรงพยาบาลคือไม่เป็นอะไรเลยที่บ่งบอกชัดเจนว่าจะเป็นหวัดน่ะ
ไม่เจ็บคอไม่มีน้ำมูกไม่ไอแต่มีไข้สามสิบเจ็ดกว่าก็เลยคิดว่ากำลังจะหาย
จากการเอ็กซาเรย์วันแรกไม่เห็นอะไรในปอด สัญญาณทุกอย่างดีหมด
คืออย่างที่บอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะแสดงอาการบางคนอาจจะมีแค่ไอนิดหน่อย
บางคนอาจจะแค่อุณหภูมิสูงขึ้นหรือบางคนอาจจะอาการหนัก
อันนี้มันแล้วแต่บุคคลแล้วแต่สภาพร่างกายและหลายปัจจัยเลย
ระดับออกซิเจนดีหมดแต่ปอดเริ่มอักเสบ
หายใจได้ไม่มีอาการหวัดแต่มีผลข้างเคียงจากยาที่กิน
เพราะค่อนข้างแรงและเยอะอาการจากยาเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่อยากอาหารตามัวเหมือนสายตาสั้น แต่ก็ต้องพยายามกินข้าวให้ได้ ค่ะ
ไม่มีไข้สัญญาณทุกอย่างดีเอ็กซาเรย์ปอดดูไม่มีอะไร
คุณแมททิวไปถึงโรงพยาบาลวันแรกมีไข้คัดจมูกมึนหัวนิดหน่อย
ไม่ได้กินยาคิดว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้วปล่อยให้หายเองแต่
ตอนนี้คุณหมอและพยาบาลทำงานกันหนักไม่ได้กลับบ้านเลย
ขอความร่วมมือทุกคนอยู่บ้านเถอะอย่าออกไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มข้างนอก
ถ้าจำเป็นต้องออกก็ขอให้ใช้ความระมัดระวัง
เลี่ยงที่คนเยอะช่วยกันนะคะ
เราจะได้ผ่านมันไปด้วยกันค่ะ
ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ ทีนี้มีอีกหนึ่งนักแสดงวัยรุ่นนะคะ
เป็นนักแสดงสมทบค่ะออกมาประกาศผ่านโซเชียล
มีไข้ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม
ก็เลยไปหาคุณหมอรับการตรวจจนกระทั่งยี่สิบมีนาคม
ถึงจะรู้ผลนะคะโดยก่อนหน้านี้เขาก็ไล่เรียงไทม์ไลน์ว่า
เขาได้ไปร่วมถ่ายละครเสียงหัวใจที่อยากให้ได้ยิน
ในวันที่ สิบห้า มีนาคม ก่อนที่ทางกองละครจะประกาศปิดกอง
วันที่สิบหกมีนาคมแต่กลายเป็นว่าไม่ทันแล้ว
พอทราบผลในวันที่ยี่สิบมีนาคมว่าเขาป่วยเป็นโควิดสิบเก้า
ถ่ายก็มีมาตรการให้นักแสดงและทีมงานกว่าหกสิบชีวิตที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
กักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วันเลยนะคะ
ซึ่งในหกสิบคนนั้นเนี่ยมีรายชื่อของคุณซายเจริญปุระ
แล้วก็อาสุชาวพงวิไลร่วมอยู่ด้วยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็โทรสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของน้องสนุกเกอร์นะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา
คาดว่าน้องน่าจะติดมาจากกลุ่มเพื่อนค่ะ
โดยปกติแล้วน้องสนุกเกอร์เนี่ยสุขภาพแข็งแรงมาก
เพราะว่าน้องเป็นนักกีฬาเยาวชนบาสเก็ตบอลประจำโรงเรียนมาก่อนด้วย
แต่ยังไงก็ตามน้องเนี่ยมีการโพสต์ไล่เรียงไทม์ไลน์ตัวเอง
เพื่อจะได้ชี้แจงแล้วก็ให้บุคคลแวดล้อมเนี่ย

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากกรุงเทพหานครและปริมณฑลรวมถึงบางจังหวัดนะคะ
ได้มีมาตรการล็อกดาวน์ก็ปิดหลายสถานที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
คนจะไปรวมตัวกันเยอะทำให้ตอนนี้ค่ะมีคนที่เขาไม่ต้องทำงาน
เพราะว่าเขาปิดไงสถานที่ที่เขาทำงานอยู่ปิด
เขาก็เลยตัดสินใจกลับภูมิลำเนาตัวเองดีกว่าหรือแรงงานต่างด้าวก็เลยบอกว่า
งั้นฉันกลับประเทศฉันดีกว่า แล้วเขาก็กำลังเตรียมตัวจะเดินทางกลับกัน ค่ะ
อันนี้คือภาพวันนี้เลยนะคะ นี่คือคนที่เขาจะเดินทางกลับภูมิลำเนา คนเยอะมาก
แรงงานต่างด้าวอยากจะกลับประเทศนี่คือที่หมอชิดชานชาลาสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรค่ะ
นี่ค่ะ คนเยอะขนาดนี้ก็เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงจริงคุณรัชพรคือเนี่ยก็เห็นใจนะคะ
คือสถานที่บางอย่างเขาปิดทำงานไม่ได้ยี่สิบสองวันก็อยากจะกลับภูมิลำเนา
แต่การเดินทางแล้วก็การที่ต้องไปรวมตัวกันใกล้ชิดแบบนี้ก็เป็นห่วงอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะก็มีแรงงานไทยแรงงานต่างด้าว
คือแรงงานต่างด้าวเขาก็ขนสัมภาระอยากจะกลับบ้านกันเยอะ
คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนักข่าวของเราไปดูบรรยากาศไปคุยกับแรงงานชาวลาว
เขาบอกว่า พอกิจการที่เขาทำงานอยู่เนี่ยปิดชั่วคราว เขาไม่มีรายได้อันนี้ต้องเห็นใจเขา ค่ะ
เขาไม่มีรายได้แต่ถ้าเขายังอยู่ในพื้นที่เขาต้องจ่ายค่าเช่า

เขามีรายจ่ายแต่เขาไม่มีรายได้เขาเลยตัดสินใจคืนห้องเช่า กลับประเทศดีกว่า
ซึ่งเขาบอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำจะได้กลับมาเมืองไทยอีกเมื่อไหร่แต่อยากกลับ
กลัวว่าถ้าไม่กลับวันนี้ไม่รู้จะได้กลับวันไหน
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีการปิดพรมแดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ใช่ครับเขาจะปิดไงจะปิดพรมแดนอย่างเงี้ย อ๋อกลัวว่าจะปิดพรมแดน
กลับไปก่อนเพราะว่าที่ทำงานเขาก็หยุด
ก็กลัวเหมือนกันนะอยู่ไหนก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าอยากกลับไปบ้านเกิดตัวเอง
แย่อยู่นะคะ ปิดตลาดปิดอะไรก็คนแบบต่างด้าว
แหละไม่มีงานทำก็กลับบ้านก่อนก่อน
คืนไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะคืนค่ะ คืนห้องไปแล้ว แล้วก็ถ้าจะลงมาก็คือหาห้องใหม่ที่ลาวเหรอคะ
ก็ โอเคนะคะไม่ค่อยแบบ ยังไม่มีใครติดเชื้ออย่างนี้ค่ะ
ส่วนการประกาศปิดด่านชายแดนเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้บขศที่เดินรถระหว่างประเทศเดินรถไม่ได้
ไม่มีสถานีปลายทางรถโดยสาร ไม่สามารถข้ามแดนได้ทัน
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะทางผู้แทนของแต่ละพื้นที่
ในกรุงเทพทั้งบขศก็มาหารือร่วมกัน
ก็อยากจะให้บขศระบายคนได้ไหมระบายคนให้เร็วที่สุด
เพราะไม่อยากให้คนมารวมตัวกันเยอะแบบนี้ค่ะ
ก็จะมีการนำรถร่วมบริการมาช่วยระบายคนนะคะ
ตอนนี้ทางสมาคมรถโดยสารขนส่งทั่วไทยของผู้ประกอบการเอกชน
ก็บอกกับสื่อมวลชนว่าโอ้โหเขาก็ไม่สามารถเอารถมาช่วยรับผู้โดยสารจากสถานีได้
เพราะว่าตอนนี้ผู้โดยสารมารวมตัวกันเยอะ
การคัดกรองโควิดสิบเก้ามันยังไม่ชัด
จะมารับมารองรับเขาก็เสี่ยงก็กลัวเสี่ยง
ล่าสุดนายจิรุธวิสานจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ก็เข้าไปที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ
ก็หามาตรการแก้ไขปัญหา
ผู้บริหารบขศบอกว่าอยู่ระหว่างการเร่งประสาน
ขออุปกรณ์การแพทย์เครื่องคัดกรองมาช่วยดูแลให้มากขึ้น
จากการเดินสำรวจของทีมข่าวอะค่ะคุณผู้ชมในสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
ก็มีจุดให้บริการเจลแอลกอฮอล์นะคะ มีนะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิก็มี
นี่เจลแอลกอฮอลวางไว้แบบนี้มีการติดป้ายห้ามนั่งเก้าอี้ที่มันชิดชิดกันนะคะ
เว้นระยะห่างแต่จากภาพอะคือเขาก็ไม่ได้เว้นระยะห่าง
ด้วยความที่คนจำนวนเยอะอะอันนี้น่าเป็นห่วงการทำความสะอาดเขามีไหม
คือเขามีการประชาสัมพันธ์มีไหมเนี่ยเขามีแต่คนเขายังไปรวมตัวกัน
ไปนั่งใกล้ใกล้กันอันนี้ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ายังระบายคนไม่ได้ไง
ส่วนบรรยากาศสถานีรถไฟ หัวลำโพงค่ะ
ที่หัวลำโพงก็นี่นะคะมีการตรวจไข้ มีเจลแอลกอฮอล์ให้ผู้ที่มาใช้บริการ
จุดที่นั่งรอก็ติดป้ายห้ามนั่งใกล้กันนะคะต้องเว้นระยะห่าง
แต่ผู้โดยสารที่หัวลำโพงเนี่ยค่ะลดลงค่อนข้างเยอะ
มีที่ช่องคืนตั๋ว คนคืนตั๋วเยอะอันนี้คือการต่อคิวคืนตั๋วนะคะ
ต่อคิวกันเป็นชั่วโมงปัญหาคือเงินสำรองในการคืนตัวไม่พอ
ปัญหาอยู่ตรงนี้เขาก็เลยต้องยืนต่อคิวกันแต่นี่เขาก็ยืนเว้นระยะห่างกันพอสมควร
เว้นระยะนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเองนะคะ
รีบสั่งการลงมาเลยให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
คือก่อนเข้าอาคารที่พักผู้โดยสารและก่อนขึ้นยานพาหนะนะคะ
คือให้ทุกคนที่ออกจากอาคารที่พักผู้โดยสารต้องสแกนอุณหภูมิอีกครั้ง
ถ้าใครมีไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะต้องเว้นระยะห่างในการจัดที่นั่งบนยานพาหนะด้วย
ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยและแว่นตาตลอดการเดินทาง
และต้องมีการสรุปรายงานผลทุกวันด้วยนะคะ
โดยการเดินทางกลับบ้านพร้อมกันจำนวนมากแบบนี้
ก็อย่างที่หลายคนเป็นกังวลนั่นแหละค่ะว่า
มันจะไม่ยิ่งทำให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส
โรนาสายพันธุ์ใหม่ในพื้นที่ต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นหรอกเหรอ
เรื่องนี้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติและประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้เหมือนกัน
ทำหนังสือด่วนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดแล้วนะคะ
เนื้อหาในหนังสือบอกไว้ว่า
มาตรการป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เข้าสู่หมู่บ้าน
ขอให้จังหวัดแจ้งอำเภอแจ้งกำนันแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งเทศบาล
ดำเนินการในการค้นหาและเฝ้าระวังคนในพื้นที่หมู่บ้านหรือว่าชุมชนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ
ก็คือตอนนี้ลงไปทุกหน่วยงานแล้วก็ทุกภาคส่วนแล้วที่จะต้องเฝ้าระวังในทุกจังหวัดนะคะ
ส่วนคนที่เดินทางกลับถึงภูมิลำเนาแล้ว
กรมควบคุมโรคขอนะคะให้ปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด
ไม่รับประทานอาหารร่วมกับคนอื่นและไม่ใช้ภาชนะร่วมกับคนอื่นค่ะ
ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะ
ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่นาน ยี่สิบ วินาที หรือใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูบมือจนแห้ง
หลีกเลี่ยงการพูดคุยใกล้ชิดกับผู้อื่นค่ะ
และถ้าหากว่าคุณมีไข้หรือมีอาการทางเดินหายใจ
ต้องใส่สวมต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยและไปหาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ทันทีนะคะ
มนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยอมรับนะคะว่า
คือเราไม่สามารถห้ามคนเดินทางกลับภูมิลำเนาได้อะค่ะ
แต่โรคนี้โควิดสิบเก้าใช้เวลาฟักตัวสิบสี่วัน
ทำได้แค่ขอความร่วมมือ ให้เก็บตัว ให้ครบกำหนดเวลา
นักข่าวก็ถามว่า มันควรจะถึงขั้นประกาศเคอร์ฟิลล์เลยไหมล่ะ
ห้ามออกเดินทางต้องแบบอยู่ในบ้านแบบเข้มงวดกว่านี้
รัฐมนตรีอนุทินบอกแบบนี้นะคะบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขทำงานภายใต้

ไม่มีอำนาจบังคับอะไรมากไปกว่านี้ได้
ก็ได้แต่ให้คำแนะนำประชาชนว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร
ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขอะนะ ซึ่งผู้โดยสารที่กลับภูมิลำเนาเนี่ยค่ะ
คาดว่าพรุ่งนี้ที่บขศนะอาจจะมีผู้โดยสารน้อยลงวันนี้เยอะมาก
วันนี้นะคะมีผู้โดยสารเดินทางกลับภูมิลำเนาประมาณ แปดหมื่น คนนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติ คาดว่าวันถึงสองวันนี้
การเดินทางจะเข้าสู่ภาวะปกติคือห้ามเดินทางกลับภูมิลำเนา
ห้ามไม่ได้ ทำได้แค่ขอความร่วมมือซึ่งเราก็เห็นใจคนที่เขาเดินทาง ค่ะ
เพราะเขาไม่มีงานทำ ปิดสถานที่ไม่มีงานไม่มีรายได้ใช่คือหลายคน
แต่ภาระเขามีเขาไม่เอาดีกว่าไม่เอาภาระกลับบ้านดีกว่า
เขาจำเป็นต้องกลับ คืออยู่ที่นี่เขาจะตายแล้วเขาจะไม่มีกิน
เพราะฉะนั้นเขากลับไปอยู่บ้านเขายังปลูกผักยังคือเขายังมีชีวิตรอดอยู่ได้
แต่ปัญหาก็คือเวลาไปรวมตัวกันเยอะแล้วนั่งบนรถทัวร์
คุณจะนั่งห่างสองเมตรได้ไหมล่ะเก้าอี้บนรถทัวร์
ก็อย่างที่เขาออกมาตรการมารัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมบอก
คุณต้องจัดที่นั่งแต่คนมันเยอะมากเลยนะนะคะ
ก็ต้องลองดูนะคะว่าช่วยอะไรตรงไหนแล้วก็อย่างที่บอก
ในเมื่อทางรัฐเห็นใจคุณแล้วว่าคุณจำเป็นต้องกลับบ้านกลับภูมิลำเนาจริง
คุณก็ควรที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยการกักตัวด้วยนะคะ
ทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะในแต่ละจังหวัดเขามีมาตรการอะไรในการรับมือกันบ้าง
หลายคนตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเอ๊ะแล้วถ้ามีงานที่ต้องไปจังหวัดนั้น
หรือว่าฉันจะเดินทางไปจังหวัดนี้ตอนนี้มีที่ไหนปิดหรือเปิด
ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะไปไล่เรียงกันเลย
เริ่มจากนครราชศรีมาก่อนเลยค่ะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัด
ออกประกาศคำสั่งปิดห้างสรรพสินค้าและตลาดทุกแห่ง
รวมถึงสถานที่ต่างๆที่เป็นแหล่งรวมคนทั่วทั้ง สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
สั่งปิดตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมจนถึง สิบสอง เมษายนเลยค่ะ
เป็นหนึ่งมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อห้าคนแล้วนะคะ
โดยคำสั่งนี้จะให้ปิดบริการห้างสรรพสินค้าทุกแห่ง
แต่ยังเปิดขายส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาแล้วก็ร้านอาหาร
ที่เปิดแบบสั่งกลับบ้านได้เท่านั้นค่ะไม่อนุญาตให้นั่งรับประทานอาหารที่ร้านนะคะ
สำหรับตลาดเปิดได้เฉพาะขายของสดอาหารปรุงสำเร็จ
แล้วก็ของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันเท่านั้น
อันนี้ก็คล้ายกับที่กรุงเทพมหานครเลย
ซึ่งจังหวัดนครราชศรีมาตามประกาศจังหวัดเนี่ย
มีสถานที่ในลักษณะ ยี่สิบสอง ประเภทที่ต้องปิดให้บริการค่ะ
เป็นสถานบริการตามพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
สถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายสถานบริการ
ตามข้อ สี่ แห่งคำสั่งคสช ยี่สิบสองทับสองพัน
โรงมหรสบ ร้านนวดแผนโบราณ นวดเพื่อสุขภาพ นวดเสริมความงาม
ยกเว้นนวดเพื่อการรักษาพยาบาลอันนี้เปิดได้นะคะ
ฟิตเนสร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตร้านคาราโอเกะสวนสนุก
ตู้เกมสวนน้ำปิดทั้งหมดค่ะ
รักษาหายกลับบ้านได้แล้วหนึ่งคน ทำให้ทางจังหวัดเพิ่มมาตรการ
สำหรับการปิดกั้นวงจรการแพร่ระบาดนะคะ มีการปรับปรุงประกาศของจังหวัดเชียงใหม่
ในการปิดสถานที่บางแห่ง มาตรการล่าสุดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ยกเลิกคำสั่งฉบับที่หนึ่ง และกำหนดพื้นที่สำหรับปฏิบัติการเป็นการชั่วคราวตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคม
เวลาสิบแปดนาฬิกาถึงสิบสองเมษายนเวลายี่สิบสี่นาฬิกา
ประกอบด้วยสถานศึกษากวดวิชาศูนย์แสดงสินค้าห้างสรรพสินค้า
ยกเว้นซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาสินค้าเบตเตอร์เล็ตที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
ตลาดเปิดเฉพาะอาหารสดแห้งปรุงสำเร็จ ถนนคนเดิน ร้านอาหาร เครื่องดื่มให้นำกลับไปบริโภคที่อื่น
ปิดที่กินอาหารในร้านสะดวกซื้อนี่มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นสำหรับเชียงใหม่ค่ะ
ส่วนสกลนครไม่ต่างกันเลยค่ะสั่งปิดสถานที่ห้างสรรพสินค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่
ยกเว้นพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาสินค้าจำเป็น ร้านอาหารเปิดขายได้แต่ต้องขายแบบซื้อกลับบ้านไปบริโภคที่อื่นนะคะ
ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มทุกประเภทซื้อกลับเท่านั้นตลาดและตลาดนัดเปิดขายได้เฉพาะอาหารสดและอาหารแห้งค่ะ
ร้านเสริมสวยสถานที่บริการศักดิ์ผิวหนังสวนสนุกสวนน้ำตู้เกมสนามกอล์ฟศูนย์พระเครื่อง
สถานเสริมสวยความงามสปาอาบน้ำตัดขนสัตว์เลี้ยงบ่อตกกุ้งบ่อตกปลาสวนสาธารณะทุกแห่ง
และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญไม่ว่าจะเป็นวัดถ้ำผาแด่นพญาเต่างอย
หาดสวนหินอำเภอวาริชภูมิอุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติชุมชนภูไทยกะตะ
คลองชนรับประทานบ้านพานบ้านโบราณหนึ่งร้อยปีชุมชนท่าแร่
และอาศนวิหารอัครเทวดามิคาเอลทาแร่ท่าแร่
ปิดทั้งหมดตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สอง เมษายนนะคะ อืม
ส่วนคำถามที่ว่าเมื่อภาครัฐมีมาตรการอย่างเข้มข้นออกมาแบบนี้
พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอืม
ภาครัฐจะมีมาตรการมาช่วยเหลือเยียวยาอย่างไร ค่ะ
คือวันนี้ค่ะทางนายกรัฐมนตรีได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้านักข่าวก็พยายามจะถามนายกรัฐมนตรี
สิ่งที่นายกรัฐมนตรีตอบก็คือภาพเมื่อสักครู่

นายกคะวันนี้ได้หารือเพิ่มมาตรการอะไรไปบ้างไหมคะท่านนายก ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินค่ะ ทำทำทำอะไรไม่รู้

นักข่าวบอกไม่ได้ยินค่ะ บอกไม่ ได้ยินค่ะ คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้ สื่อข่าว ของเรา
แต่ว่าก็จะเห็นสัญลักษณ์เนี่ยค่ะคือนายกชูกำปั้นขึ้นมา
อันนี้ไม่ได้จะทุบใครนะ สู้ๆเป็นสัญลักษณ์ว่าสู้
เราจะสู้ไปด้วยกัน ก็เป็นการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
มีรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ประชุมที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ประชุมกันสามชั่วโมงกว่านะคะ
แต่พอนักข่าวถามนะว่ามีมาตรการเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีตอบแค่นั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ตามภาพก็คือสู้เนี่ยค่ะ
แต่ ทางรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวต้องรอการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารค่ะ
จะเป็นการประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส์
รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงอยู่ในกระทรวงตัวเอง
เว้นส่วนสำคัญจริงที่ต้องไปทำเนียบรัฐบาล
จะได้ไม่ต้องไปรวมตัวกันเยอะภายในธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งจะมีมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือเปล่า
รอฟังการประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารนี้นะคะ